สนุกสนานท่ามกลางอุณหภูมิที่อบอ้าว
กับความน่ารักของบรรดาสัตว์เหล่านี้

อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ผลไม้
ต้องบอกว่าช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี
และหลายไอเดียเด็ดๆเพื่อสยบความร้อน
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา